คุณเพชรเผ่าเพชรออกมาแฉเลยนะว่าตอนนี้
ความรักดูเหมือนว่าเอ๊ะเขาจะงอนผมอะพี่

เพราะอะไรรู้ไหมล่าสุดเขามารับบทเด็กติดเกม
แล้วด้านติดจริงมันต้องเข้าถึงบทบาทไง

ก็อาจจะลืมแปมไกอาไปบ้างนะคะ
แต่ว่าก็คงจะเป็นแค่งอนกันนะคะ

เล่นเกมฝ่ายนั้นอ่อนพี่
สู้ผมไม่ได้หรอกไม่อยากเล่นด้วยเลย

แล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ค่อยได้เลยชีวิตนี้

จะได้ไปทำอย่างอื่นบ้างฮะ เคยชวนแล้วครับเขาเขาไม่เคยเล่นเกมแล้วเขาก็เลยไม่อยากเล่นฮะเพราะว่า ไม่ชวนเขาเล่นด้วยนะ

ไม่ชอบเล่นกับคนอ่อนฮะไม่ชอบเล่นกับคนอ่อนฮะ ไม่ชอบเล่นกับคนอ่อน

มีบัฟกันเล็กน้อยนะคะ ก็เข้าใจผู้หญิงที่จะชอบเล่นเกมแล้วนะ เออ ถ้าผู้ชายนะคะ
ส่วนใครที่คิดถึงหนุ่มเพชรนะคะในลุคสาวประเภทสองกับซีรีส์
เพราะว่าแววมาว่าจะมีโปรเจกต์ปรับบทใหม่ค่ะขึ้นจอใหญ่เลยนะเป็นหนังเลยล่ะค่ะ
ยังยังไม่ได้คอนเฟิร์มเลยครับผมใช่ก็ยังรอทางผู้ใหญ่
เป็นซีรีส์เราก็ว่าสนุกแล้วนะได้เห็นแง่มุมต่างตอนแรกสงสัยว่าเป็นหรือเปล่า

คือตอนแรกเขาเล่นเป็นเพื่อนสาวดิฉันก็เชื่อนะด้วยความว่าดิฉันก็มีเพื่อนสาวเยอะ
ฉันก็บุคลิกเขาคือใช่เลยคือตีบทแตกมากแล้วมาตอนนี้คือเป็นเด็กติดเกม
ก็อินเข้าไปอีกครั้งหน้าเนี่ยไม่รู้จะบทบาทไหนนะคะ
แฟนเตรียมรอปวดหัวไว้แล้วกันนะคะสำหรับแฟนไกอานะคะ